เมื่อวานไทยรัฐถ่ายทอดสดคู่นี้นะครับเป็นเกมที่เข้มข้นจริงๆ
ครั้งหลังสุดที่พบกันในลีกห้องเย็นท่าข้ามชนะชลบุรีได้หมดด้วยครับ
ก็เหมือนจะพยายามล้างอาถรรพ์นะครับ
เกมในช่วงครึ่งหลังเนี่ยชมบุรีมาใส่จังหวะตัดบอลของจิรวัฒน์สอนวิเชียน
และก็เขี้ยวพอครับที่จะยิงบอลเร็ว
ล้มตัวไม่ทันครับประตูของห้องเย็นท่าข้าม

แต่หลังจากนั้นครับชมบุรีเสียฟาวห้าครั้งนะครับ
ไม่กล้าที่จะ ทำทำฟาวเพิ่มได้แล้ว
ก็เลยไม่ค่อยได้เข้าบอลครับห้องเย็นตีเสมอได้ หนึ่งหนึ่ง จากปีรัตนุสยา
แล้วเสียฟาวครับ จังหวะนี้เป็นการเสียฟาวครั้งที่เจ็ดนะครับ
สมาแอล นนทพันธ์โพพืชครับรับหน้าที่สังหารเข้าไปห้องเย็นท่าข้ามบุกมาย้ำชัยอีกครั้งครับ
เก็บเพิ่มหกคะแนนเต็มส่วนชนบุรีนั้นแพ้เป็นนัดแรก
ในซีซั่นนี้ครับ อีกคู่หนึ่งบางกอกซิตี้เป็นฝ่ายออกนำสิงห์สมุทรสาครไปก่อน สองศูนย์ นะครับ
จากผู้กันโด่งดังที่ไขว้บอลเปลี่ยนทางเข้าไปนาทีที่สี่
แล้วก็ชาคริสโลเพชรัตน์นะครับ ยิงจ่อนาทีที่เก้า
นี่เป็นจังหวะประตูนะให้ดูกันนะครับของผู้กัน
แล้วก็ชาคริสนะครับอีกหนึ่งลูก
แต่ว่าสมุทรสาครครับ พวกเขาเนี่ยมีลูกฮึดมาไล่ตีเสมอ สองสอง นะครับ
จากจักรินต้นเนียมนาทีสิบสองแล้วก็อลงกรจันพรเดี๋ยวดูกันหน่อยนะครับ
นี่ครับยิง ยัดเข้าไปเลยครับเสาแรก
ประตูตีเสมอนะครับไล่มานะครับของจักรินนาทีที่สิบสองนะครับ
แล้วก็ อลงกรจันทร์พรทีสามสิบเอ็ดโอ้โหจับแล้วก็ใส่เต็มๆเลยครับ
จบเกมคู่ที่แบ่งแต้มครับ บางกอกซิตี้เสมอสองนัดรวดมีสองคะแนน
ขณะที่สมุทรสาครนะครับได้คะแนนแรกของฤดูการนี้อยู่อันดับสิบ
บางกอกอยู่อันดับเก้านะครับ ผลอีกสองคู่ราชนาวีเปิดบ้านแพ้ให้กับ
ธรรมศาสตร์ยังบัตรทีมน้องใหม่ไปสามต่อแปดแล้วก็สุราธานีครับ
เอาชนะศรีสะเกษไป แปด ประตูต่อ สาม ครับ ตารางคะแนนหลังจากผ่าน สอง เกม
ห้องเย็นท่าข้ามนะครับมีหกคะแนนเท่ากับการท่าเรือแล้วก็แบงคอก
ลูกแต่ว่าห้องเย็นท่าข้ามนะครับมีประตูที่ยิงได้เยอะกว่านะครับ
ยิงได้เก้าเสียสี่ขณะที่การท่าเรือยิงได้แปดแล้วก็แบงคอกยิงได้หกนะครับ
ก็เลยลดหลั่นตามตารางคะแนนที่เห็นแล้วก็อันดับสี่เป็นสุราธานีมีสี่แต้ม
ชนบุรีนะครับสามคะแนนแล้วก็ตามมาด้วยธรรมศาสตร์ยังบัตรนะครับสามแต้มเท่ากัน
แต่ว่าประตูได้นั้นน้อยกว่าชนบุรีครับ